มารอลงเรือไฟฟ้าลำแรกของประเทศไทยให้นั่งฟรีด้วยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูแลเรื่องของเสื้อชูชีพความปลอดภัยเอาไว้ด้วยนะคะ
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
วันนี้ก็น่าจะเป็นวันเริ่มต้นในการไปหยุดยาวไปพักผ่อนในหลายพื้นที่
ก็เป็นช่วงเวลาที่อากาศเนี่ยไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะก็จะแดดจัดในช่วงกลางวันกันด้วยค่ะ
ตรวจสอบข้อมูลกันหน่อยจะได้วางแผนการเดินทางกันนะคะดูภาพจาก
กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นว่าตอนบนของประเทศนะคะ
ฟ้าโปร่งโล่งสบายไม่มีเมฆปกคลุมนะคะก็จะทำให้พื้นที่ตอนล่างค่ะ
สวนทางกันนะคะก็คือภาคใต้นับตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปเนี่ย
มีโอกาสเกิดฝนมากหน่อยค่ะถ้าดูเพิ่มเติมจากแผนที่อากาศแล้วนะคะ
เส้นสีน้ำเงินนี้นะคะเส้นที่เขียนว่าหนึ่งพันสิบเนี่ยค่ะ
คือเส้นที่บอกว่าเขตอากาศตรงนี้เนี่ยเป็นอากาศร้อนชื้นนะคะ
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยทั้งร้อนด้วยแล้วก็ทำให้เกิดเหงื่อออกได้ง่าย
ก็เลยเป็นสภาพอากาศที่ไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่นักทีนี้เรามาดูเรื่องของอุณหภูมิแล้วกันค่ะ
เทียบจากโมเดลที่จำลองสีแบบนี้สีส้มส้มเนี่ยนะคะ
ก็จะมีอุณหภูมิประมาณสักสามสิบองศาเซลเซียสนะคะ
เช้าแบบนี้ยังไม่เท่าไหร่ดูแบบสบายพอทนได้
แต่พอสายมาบ่ายสองมาคุณผู้ชมเริ่มแดงแล้วค่ะ
ถ้าจะเป็นเปรียบเทียบกับไข่ต้มก็สุกเลยนะคะนี่บ่ายสี่โมงเย็น
บ่ายสามโมงเย็นเนี่ยนะคะก็จะรุนแรงประมาณนี้
ก็อาจจะทำให้รู้สึกแสบผิวแล้วก็ไม่สบายตัว
เพราะฉะนั้นเนี่ยท้ากันแดดเอาไว้พกร่มเอาไว้เพื่อความสบายตัวสบายใจเราด้วยนะคะ
ดูเรื่องของฝนกันบ้างนะคะช่วงนี้ พื้นที่ตอนบนคือเหนืออีสานกลางตะวันออกไม่ค่อยฝนค่ะ
ฝนจะมาตกภาคใต้แล้วก็เป็นแถบฝั่งอ่าวไทยซะมากกว่า
คือตั้งแต่นครศรีธรรมราชสุราชธานีลงไปเรื่อยนะคะ
จนไปถึงนราธิวาสนู่นเลยขณะที่ฝั่งอันดามันก็มีตกเช่นเดียวกัน
ก็เป็นภาคใต้ตอนล่างนะคะอาจจะมีคลื่นสูงได้
ส่วนพื้นที่บริเวณอ่าวไทยรูปตัวกอไก่นี่คุณผู้ชมแถบแถบกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ย
ช่วงนี้นะคะจะมีน้ำทะเลหนุนสูงเป็นแบบนี้นะคะในช่วงของปลายปีแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านบอกว่าเดี๋ยวมันขึ้นมาสักสองสามชั่วโมงก็หายไปก็ทำให้ชาวบ้านคุ้นชิน
แต่ว่าก็เตือนกันเอาไว้สำหรับใครที่จะไปพื้นที่บริเวณสมุทรปราการแถบบางนาหรือว่าชนบุรีนะคะ
ก็อาจจะทำให้เกิดการสัญจรที่ยากลำบากกันได้นะคะในระยะนี้ทนเอาหน่อยคุณผู้ชม
ร้อนนิดร้อนหน่อยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ลมหนาวจากจีนเนี่ย
ถอยไปนะคะยังไม่ค่อยแผ่ร่นลงมาค่ะแต่ว่าถ้าผ่านพ้นไปจนถึงช่วงวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายน
ถ้านับเป็นวันที่ประมาณการคือ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนเนี่ยโอ้ยลมหนาวค่ะ
ลมหนาวมาแล้วอาจจะถูกอกถูกใจใครอยากจะไปท่องเที่ยว
อยากจะไปสัมผัสลมหนาวก็เป็นช่วงเวลาดังกล่าวก็วางแผนกันได้เลยนะคะ
ส่วนภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนค่ะเพราะว่าเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
มาก็ทำให้กระแสน้ำแล้วก็ลมฝนไปกองอยู่ทางภาคใต้
รวมถึงยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่เรียงต่อกันแถวมาเลเซียด้วยก็ส่งผลต่อภาคใต้เล็กน้อย
ส่วนกรุงเทพมหานครเช้าเนี่ยมีเมฆบางส่วนมีหมอกบางนะคะ
บางพื้นที่อาจจะมีฝุ่นควันสะสมก็ระมัดระวังป้องกันตัวเองใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะคะ
ส่วนใครจะไปลงเรือไฟฟ้าลำแรกของประเทศไทยก็ตรวจสอบข้อมูลกันให้ดี
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าของการขนส่งของภาษณะกันด้วยนะคะ
ดิฉันเตรียมตัวก่อนแล้วกันคุณผู้ชมรู้สึกว่าผู้คนจะให้ความสนใจเป็นพิเศษ